วันนี้ขอเริ่มที่เรื่องของโควิดสิบเก้าก่อนละกัน
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผู้ป่วยในประเทศไทยมันทะลุสองหมื่นนะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วยนะคะ
สองศพค่ะ วันนี้นะคะถ้าดูจากแถลงของสบคเนี่ย
ผู้ป่วยแต่ละวันรายวันยังไม่ลดเลยนะคะลดนะคะ
ผู้ป่วยวันนี้คุณผู้ชม แปดร้อยสามสิบหก รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ แปดร้อยสิบเก้า ราย มาจากต่างประเทศ สิบเจ็ด ราย
และเรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายด้วยกันนะคะ
โดยรายแรกเป็นผู้หญิงไทยอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง
แล้วก็ไขมันในเลือดสูงเธอติดเชื้อจากสามีที่เป็นผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะคะ
ตรวจพบเชื้อเนี่ย ยี่สิบแปด มกราคม แล้วก็เสียชีวิต สามสิบ มกราคมค่ะ
ผู้เสียชีวิตรายที่สองของ เอ่อ วันนี้ที่มีการแถลงนะคะ
เป็นชายไทยอายุหกสิบแปดปีมีโรคประจำตัวเหมือนกัน
คือเป็นเบาหวานแล้วก็ไตวายระยะสุดท้ายมีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็ไปร้านคาราโอเกะย่านปิ่นเกล้าด้วยใช้เวลารักษาตัวในโรงพยาบาลร่วมหนึ่งเดือนนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วโฆษกสบคยังเปิดเผยเรื่องน่าตกใจด้วยก็คือตอนนี้เนี่ย
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่ที่พบเนี่ยอายุน้อยลงทุกวันทุกวัน
ก่อนหน้านี้เคยเจอผู้ป่วยอายุประมาณสิบวันใช่ไหมคะ

ล่าสุดเราเจอผู้ป่วยอายุแค่ยี่สิบหกวัน
ยังไม่ครบเดือนดีเลยเป็นเด็กทารกเพิ่งคลอด

ก็ต้องป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุด
ส่วนใครมีลูกมีหลานนะคะที่ไปโรงเรียนแล้วตอนนี้
ต้องหมั่นตรวจสอบเขานะคะแล้วก็หมั่นย้ำเขาด้วย
ฝากคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการตรวจหาเชิงรุก
คลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคามค่ะ

เป็นสามีของผู้ป่วยรายที่สิบหกของจังหวัด

มีประวัติไปร่วมกินโต๊ะแชร์
ไปร้องคาราโอเกะที่บ้านผู้ป่วยรายอื่น
นอกจากนี้ยังเดินทางไปในหลายจังหวัดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจุดตั้งต้นมหาสารคาม
นครราชศรีมานครสวรรค์และพิษนุโลกด้วยนะคะ
สำหรับผู้ป่วยในคลัสเตอร์โต๊ะแชร์
ยังพบว่ามีการติดเชื้อไปยังผู้ป่วย
ในจังหวัดราชบุรีอีกสามรายและขอนแก่นอีกหนึ่งราย
การแพร่กระจายของโรคย้ำว่าเกิดจากคนนี่แหละ
และถ้าคนเดินทางคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

ถ้าคนเดินทางโรคมันก็กระจายไปตามการเดินทางของคุณผู้ชมนั่นแหละนะคะ

ว่าราชการจังหวัดตากระบุว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มห้าคนนะคะ
มีสองรายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
ทำให้ต้องสั่งปิดสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอแม่สอด

และคาดว่าโรงเรียนต่างจะสามารถกลับมาเปิดได้ตามปกติ
วันจันทร์ที่แปดกุมภาพันธ์นี้ค่ะ

ตอนนี้ก็มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยเป็นวงกว้างเหมือนกัน
มีคำชี้แจงที่ค่อนข้างชัดเจนออกมาบ้างแล้วค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยได้คำชี้แจงจากโรงแรมมา
ตำรวจถึงจะเชิญให้เข้าให้ปากคำนะคะ
แต่ก็เบื้องต้นมีการเตรียมพิจารณาความผิด
ตามพรบควบคุมโรคแล้วก็พรกรฉุกเฉินแล้ว
พบชนเป็นคนออกมาเปิดเผยเองนะคะว่าจากการสอบสวนเนี่ย
พบว่าร้านอาหารของโรงแรมบรรยันทรี
เขาปิดให้บริการในเวลาสามทุ่มก็ตรงตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
โดยมีผู้ร่วมงานเนี่ยสิบสี่คนแล้วเขาตรวจสอบละเอียดถึงขั้นว่า
มีการเปิดเข้าออกห้องที่เปิดเอาไว้นั่นน่ะ
รวมทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้งเปิดเข้าเปิดออกคนเดินเข้าเดินออกอะค่ะ
แล้วก็มีหลักฐานว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ในห้องพักจากมินิบาร์ด้วยนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ทางโรงแรมเนี่ยแจ้งต่อกรทมแล้วว่าไม่ได้มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์
มีแค่น้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มคันแล้วก็น้ำบ๊วยเท่านั้น
ก็เดี๋ยวตำรวจต้องไปดำเนินการสอบสวนดูว่า
แล้วมินิบาร์ในโรงแรมอย่างนี้จะนับไม่นับอย่างไร
คือคือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแขกที่มาพักทั่วไปเขาก็พักกัน
อาจจะหนึ่งคนสองคนหรือเป็นครอบครัวก็อาจจะประมาณสี่คน
แล้วเขาจะสามารถดื่มมินิบาในห้องของโรงแรม
หนึ่งเหมือนกับว่าเราซื้อกลับมาดื่มที่บ้านเองได้ไหม

แล้วเหมือนกับจะเป็นการจัดปาร์ตี้ส่วนตัวภายใน
แล้วดื่มเครื่องดื่มจากมินิบาอันนี้ผิดไหม
ต้องไปเรียกว่าวิเคราะห์แจกแจงสอบถามกันอีกทีนึง

ถ้าสมมุติว่าสั่งจากทางโรงแรมแล้วมันเกินบินนะ
ไปตรวจดูบินแล้วมันเกินเวลาสามทุ่มอันนี้ผิดแน่อยู่แล้ว